มาค่ะเพราะดิฉันเนี่ยกรุยทางให้คุณได้เดินแล้ว
กับข่าวนี้บอกเลยคุณผู้ชมค่ะ
ในเรื่องตัวเลขมันยังไม่จบถึงใครจะเจ็บช้ำ
ไม่เป็นไรเรามันเลือดนักสู้

ใครเกิดจ๊ะก็น้องอันนันไง

ซึ่งมีอายุครบ ยี่สิบสี่ ปี
พอดิบพอดีเลย ถือว่าเป็น
สี่ ปีที่แบบว่าน้องเจริญรุ่งเรืองมากเลยนะ
แฟนคลับรักแล้วก็แฟนคลับเนี่ยให้การเอ็นดูมากเลยคุณผู้ชม
สดร้อนเลยค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานั่นแหละ
หนุ่มนันค่ะพร้อมด้วยแม่แฟนคลับจากหลายบ้านเลยนะ

ที่โรงฆ่าสัตว์เทศบาลเมืองปฐุมธานี

คิดเป็นเงินนะคะ สองแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท
ซึ่งต้องบอกว่าบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นจากแม่ค่ะ

ที่ตั้งใจเดินทางมาร่วมทำบุญ

ให้กับลูกชายแห่งชาติน้องนันอนันต์ด้วย
โดยโคแปดตัวกระบือสองตัว

เจ้าตัวและแม่แฟนคลับได้ทำการเลือกแบบไหนรู้ไหม
จากการที่ให้น้องเนี่ยยื่นไป
ย่ายื่นไปน้องคนไหนเนี่ยนะ
น้องตัวไหนนะที่เขาเข้ามากินเนี่ย

แล้วก็เอาผ้าสามสีผูกที่คอน้องค่ะ
เพื่อเป็นการบอกว่า น้องเนี่ยตัวนี้

อืมประมาณนั้นแล้วก็ฟังดีนะคะ

เพราะว่าวัวตัวแรกที่น้องนำถ่ายชีวิต

สายตายาวมากแล้วเยอะมากด้วยนะบอก
น้องวัวเนี่ยเขามีตัวเลขตามภาพ

แต่น้องควายอีกหนึ่งตัว

กระบือ กระบือเขาก็มีเลขที่หูเหมือนกัน
สี่สามหนึ่ง อ่า แต่แต่เราอะดูข้างบนด้วยไงสี่ห้าหนึ่งหนึ่งนั่นน่ะ
หรือจะเป็นแถวบนสุดสองสามก็ง่าย

ด้านบนเรื่อยเนี่ยเราจะเหนื่อยแล้วนะ

แต่ว่าวันเกิดน้องยี่สิบสี่นะสองสี่นะ

แจ๊กกะลินต้องเชื่อเขาว่าเขามีประสบการณ์

จะถูกส่งไปที่ฟาร์มของแฟนคลับ

เพื่อนำไปใช้ทำงานที่ฟาร์มค่ะ
พร้อมกับบอกว่าดีใจมากเลย

ซึ่งเป็นการให้ชีวิตสิ่งมีชีวิตถึงสิบชีวิต

พร้อมขอบคุณแม่แฟนคลับที่ร่วมทำบุญในครั้งนี้

ความสุขนะเวลาเราเราทำทุกครั้งที่ทำบุญเงี้ยเราไม่ว่าจะเป็นปล่อยปลาหรือว่าให้อาหารหรือว่าไปทำบุญเงี้ยผมรู้สึกว่ามันมันมีความรู้สึกที่มันมันทำให้จิตใจผมแบบดีมีความสุข
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอให้ บุญบุคคลนี้ส่งถึงแม่ๆทุกๆคนครับผม สาธุนะคะ รับไว้นะคะน้องนาง เราก็ถือว่าเป็นแม่ๆได้
ใช่ไหมใช่แล้วก็แม่คนดูก็แม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะหลังจากนั้นแม่แม่แฟนคลับค่ะก็ได้ยกเค้กมาเซอร์ไพรส์
ร้องเพลง Happy Birthday แล้วก็อวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับลูกชายแห่งชาติของพวก เขา ด้วย โอ้ ลูก นาน
คุณผู้ชมดูซะก่อนมันเป็นโมเมนต์ที่แบบอบอุ่น

จริงบันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอ happy birthday หนุ่มนันนะคะแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยแล้วกัน
น้องนันเนี่ยบอกเลยว่ามันเหมือนยาชูกำลังเวลาแม่เนี่ยเขาตามน้องนันไปไหน
คือต้องรักษาตัวเองให้มันร่างกายแข็งแรงไงแม่ถึงจะมีแรงไปตามแรงไปเชียร์น้องนัน
ก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะแล้วก็ขอบคุณด้วย
เวลาที่บันเทิงไทยรัฐนะคะนำเสนอข่าวน้องนันออกไป แฟนคลับ แชร์เยอะ มาก ค่ะ กดไลค์กด แชร์ ใช่

แฟนคลับเหนียวแน่นหนึบมากเลยนะแล้วเมื่อกี้มีแฟนคลับคนนึงเขาปาดน้ำตาด้วยอะ
มันเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นแล้วก็น่าประทับใจเนาะน้องอายุแค่